เพราะว่าคดีไม่คืบหน้าคนร้ายที่ก่อเหตุก็ยังไม่ถูกดำเนินคดีเลยนะคะ
คือคุณแม่เขาโพสต์เรื่องของลูกชายอายุยี่สิบปีค่ะ
ที่ถูกคนไม่รู้จักเลยยิงใส่โชคดีกระสุนไม่เข้า
แต่กลุ่มนี้มารุมทำร้ายแล้วก็ทำร้ายถึงขั้นที่บาดเจ็บหนัก
คุณผู้ชมดูแผลนะคะโอ้โหนี่คือผ่าตัดสมองเลยนะคะอืม
นี่ค่ะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านรชนนาคตะก็คือแม่ของคนเจ็บเนี่ยค่ะ
บอกว่าลูกชายอายุยี่สิบปีถูกคนร้ายเจ็ดคนรุมทำร้าย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าพฤษภาคมตอนเวลาสิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
ที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันคนร้ายยิงใส่สามนัด
กระสุนไม่โดนแต่คนร้ายมารุมทำร้ายร่างกายลูกแม่
คนร้ายมีเจ็ดคนลูกแม่ไม่มีอาวุธอะไรเลย
แต่อยู่ดีถูกทำร้ายแบบนี้เลือดออกในสมอง
กระโหลกยุบทับเยื่อสมองต้องผ่าตัดด่วนนะคะ
ยังจับคนร้ายไม่ได้กลัวคดีจะไม่คืบหน้าค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
ไปที่บ้านของน้องคนเจ็บอยู่ในพื้นที่หมู่สอง
ตำบลปากแพรกอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคิริขัน
นายพัฒระเอกฤทธิ์นาคตะอายุยี่สิบปีหรือน้องเดียคนนี้ค่ะ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะมารักษาตัวอยู่ที่บ้านตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง
มึนหัวอยู่ก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่กับน้องสาวคอยดูแล
น้องเดียคนเจ็บบอกว่าวันที่ถูกทำร้ายคือช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น
ครับตอนนั้นเพิ่งไปทำงานได้สามวัน ทำงานติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ตามบ้าน
ก่อนเกิดเหตุหัวหน้างานของน้องเดียโทรศัพท์ไปหา
บอกว่าให้มาหาที่หมู่บ้านหน่อย มีคนแปลกหน้าเข้ามา
น้องเดียกับเพื่อนร่วมงานสามคนขี่รถจักรยานยนต์ไปช่วยดู
เพื่อนอีกสองคนเขาขี่ด้วยกันซ้อนกันไป
น้องเดียขี่ไปคนเดียวพอไปถึงหมู่บ้านก็แยกกันคนละทางค่ะ
ครับเพื่อนไปทางขวาตัวเองไปทางซ้ายก็ขี่ไปเรื่อยเรื่อยจนสุดทาง
ก็พยายามมองหาคนแปลกหน้าตามที่หัวหน้าบอกอ่า
อยู่ดีมีคนแปลกหน้ามาน้องเดียบอกว่าก็ไม่เห็นนะ
ก็ไม่เห็นคนแปลกหน้าก็ขี่รถไปหยุดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
กำลังจะโทรบอกหัวหน้าว่าไม่เห็นใครไม่มีอะไรเลย
จู่จู่ มีผู้ชายคนนึงออกมาจากบ้าน แล้วตะโกนว่าเฮ้ย
คำเดียวเลยค่ะครับหลังจากนั้นเอาปืนยิงใส่น้องเดียสามครั้ง
โชคดีกระสุนไม่โดน ก็เลยชูมือขึ้น ก้มนอนกับพื้น
ปรากฏว่ามีผู้ชายมากันอีกหกเจ็ดคนออกมาจากบ้านหลังเดียวกันเลยนะคะ
กระทืบน้องเดียกระทืบที่หน้ากระทืบที่หัวจนนอนจมกองเลือดอยู่อะ
ครับแล้วหนึ่งในนั้นบอกกับน้องเดียว่าไปตามหัวหน้ามาอืม
พอตั้งสติได้ลุกขึ้นคว้ารถจักรยานยนต์
ขี่ไปหาหัวหน้าเพื่อขอความช่วยเหลือแต่หลังจากนั้นก็
งงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะตัวเองไม่เคยไปมีเรื่องอะไรกับใคร
แต่ถูกกลับทำร้ายจนเกือบตายอะค่ะไม่มีอาวงอาวุธอะไร
สู้อะไรกับเขาเลยโชคดีที่กระสุนไม่โดน
ไม่งั้นคงตายไปแล้วอะอาการบาดเจ็บก็คือ
เลือดออกในสมองกระโหลกยุบไปทับเยื่อสมอง
ต้องผ่าตัดด่วนแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ ครับ มีผู้ชายตัว อวบๆหน่อย เดินออกมาจากบ้
แล้วก็ตะโกนมาเฮ้ยแล้วก็ยิงปืนมา คือเล็งมาที่เดียแล้วก็ยิงมาสามนัด หลังจากนั้นก็วิ่งเข้ามา คือวิ่งเข้ามาที่หาตัวเดียเลยแล้วก็บอกให้เดียนอนลง แล้วก็กระทืบเลยบ้านนั้นเดียไม่ได้มองในบ้านเลยเพราะว่าบ้านมันห่างจากตัวบ้านแบบห่างจากถนนที่ว่าซอยตัวลูกหลังนะ
ห่างจากบ้านก็เยอะเหมือนกัน
เดียก็ไม่ได้สังเกตเพราะว่าพอพอเดียลงไปปุ๊บลงไปนอนปุ๊บ
เดี๋ยวก็เอามือกันหน้าอย่างเงี้ยคือกันแล้วก็นอนลงท่าเฉียง

มันก็ค้นตัวค้นตัวคือแบบคือค้นตัวแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว
คือเราไม่ได้มีอะไรไปคือเราไปทำงาน
เราก็ไม่คิดว่าจะมีอะไรใช่ไหมเรา
ทำงานคือไปทำงานปกติครับ

มันก็หยุดทำแล้วก็มันก็บอกให้ไปตามหัวหน้ามา
เราไม่ได้รู้เรื่องครับคือแบบเราบอกแล้วว่าเราไม่รู้เรื่อง
คือแบบเหมือนกับเราไม่ได้ขัดขืนอะไรเลยคือแบบ
ทำเราเจ็บแบบเกือบตายอยากว่าถามทำทำทำไม
เราไม่ได้รู้จักกันก็คือไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนอะไรอย่างนี้

แล้วก็กระโหลกยุบไปทับเนื้อเยื่อสมอง
ต้องผ่าตัดแล้วก็ทำศัยกรรมดึงกระโหลกออกมา
เสียใจมากคือเขาทำลูกเราได้ไง
ลูกเราไม่ได้เคยเห็นหน้าเขา

น้องก็ไม่เคยไปมีเรื่องอะไรกับใครอย่างนี้ค่ะ
น้องก็บอกแล้วน้องไม่รู้เรื่องแล้วทำไมยังทำน้องอีกอะ
หัวหน้างานนี่ไม่เคยโทรมามีแต่เราโทรไป
ใช้สิทธิ์สามสิบบาท แต่ว่าอยู่ห้องพิเศษเขาจ่ายให้ค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากคนใกล้ชิดของน้องเดียนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้ชายสองคน
หัวหน้าของเดียเนี่ยอ้างว่าเป็นคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้าน
แล้วสองคนนั้นมีปากเสียงกับหัวหน้าของเดีย
ก่อนที่หัวหน้าของเดียจะใช้ปืนยิงขู่เข้าไป
ทำให้สองคนนั้นหนีไป
นี่อาจเป็นสาเหตุให้ฝ่ายนั้นไม่พอใจ
แล้วประกอบกับหัวหน้าเนี่ยให้เดียขี่รถไปตามหาพอดีไงค่ะ

พอไปเจอกันเข้าก็คงเป็นความแค้นนะครับ

ทั้งทั้งที่เดียไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยนะ
แล้วก่อนที่น้องเดียจะหนีมาได้เนี่ย
หนึ่งในนั้นได้พูดเอาไว้ว่าให้ไปตามหัวหน้ามา
เหมือนกับเหมือนกับไอ้สองคนนั้น
เหมือนจะทำท่าจะชักปืนมายิงเขาอะนะ

แล้วเขาก็เลยเหมือนกับแบบยิงปืนขู่กลับไป

คร่าวว่า มีคนมาบุกลุกแล้วเขาให้ตามไปแค่นั้นเอง

เราก็พยายามที่จะติดต่อไปยังหัวหน้างานของน้องเดียนะครับ
เขาก็ไม่ขอให้ข้อมูลนะครับ

ก็เลยไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่

พันธุ์ตำรวจเอกประสมหงโตภูมิกับการสพปรานบุรีบอกว่า
ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นคดีทำร้ายร่างกายกัน
แต่ตอนนี้จากการสอบสวนพบว่าคดีมีความซับซ้อน
คาดว่าผู้ก่อเหตุกับหัวหน้างานของเดียมีปัญหากันมาก่อน
ส่วนเดียที่ถูกทำร้ายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่กลับถูกทำร้าย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมนะ
แต่ว่ารายละเอียดเรื่องรูปคดีเนี่ยยังไม่ขอให้ข้อมูลมากกว่านี้

คือเขาถูกทำร้ายปางตายขนาดนี้เนี่ยมันต้องสืบสวนให้สิ้นสงสัยนะ
ว่าตกลงแล้วมูลเหตุมันเป็นยังไงกันแน่นะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการชดใช้เยียวยาทำมาหากินไม่ได้อะไรพวกนี้มันสำคัญหมดอะนะครับ